กรณีของเด็กชายสองคนซึ่งอยู่ที่วัดทุ่งเหียงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ซึ่งถูกตีแล้วก็จับมัดต้นไม้เพื่อประจานหลังจากก่อเหตุไปขโมยเงิน
แม้ว่าเรื่องนี้ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะเข้ามาจัดการกับผู้ที่ก่อเหตุทำโทษเด็กอย่างเกินควรแล้วนะครับ
แต่ว่าในมุมของชาวบ้านที่อยู่ในระแวกแล้วก็สังคม
ยังคงติดใจกับพฤติกรรมของผู้ที่ก่อเหตุอยู่นะครับ
เราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
เขาก็แกะเชือกแล้วเขาก็
หกเทียบ
เจ็บตรงไหน เจ็บ ตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว
ตีที่ไหน ตีที่ ที่ขา
นานไหม ประมาณสิบ
นาที
ไม่ไม่กล้า
การลงโทษเด็กด้วยการผูกกับต้นไม้

ทำให้เด็กชายคนนี้จดจำนาทีที่ถูกกระทำได้อย่างแม่นยำ
ก่อนจะยอมรับว่าขโมยเงินไปจริง
และเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับตำรวจสพพนัสนิคมรับฟัง
หลังเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
นำเด็กชายคนนี้เข้าแจ้งความ
โดยชายที่ทำโทษเด็กมีชื่อว่านายยง
มีหลายเสียงยืนยันว่าเขาไม่ใช่คุณครู

แต่ด้วยเหตุผลใดถึงกล้ากระทำการดังกล่าว
กลางพื้นที่สาธารณะอย่างไร้ความรู้สึกสงสาร
ที่เกิดเหตุภายในวัดทุ่งเหียงทีมข่าวสำรวจแล้ว
พบว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายในเขตวัดนะคะ
ซึ่งโดยปกติทุกวันแล้วเด็กก็จะออกมาวิ่งเล่น

ขณะเดียวกันจุดเกิดเหตุที่เด็กทั้งสองคน
ถูกมัดร่างกายติดไว้กับต้นไม้ต้นนี้นั้น
กลับทำให้สังคมมองว่าเป็นการลงโทษ
และการประจานที่ไม่เหมาะสมหรือเกินกว่าเหตุค่ะ
ไม่ใช่แค่สังคมที่กำลังประนามพฤติกรรมของนายยง
การกระทำของเขายังทำให้เด็กหญิงที่เห็นเหตุการณ์
รู้สึกสะเทือนใจและสงสารไม่ต่างจากที่สังคมมอง
ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน
ทั้งยังทำให้เด็กคนอื่นๆเริ่มไม่ไว้ใจโรงเรียนแห่งนี้
ผู้ชายเขาเดินมาเขา จัดการเองเลย เขาไม่ใช่ครูค่ะ แต่เขา ไม่ค่อยรู้จัก แต่เคยเห็นหน้า แล้วเราได้คุย ค่ะ
กับเพื่อนไหมพอเห็นอย่างนั้นกลัวไหมรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกกลัวค่ะว่า
ทำไมมันแปลกๆอย่างเงี้ย สงสาร

ก็ไม่เรียนต่อนี่เขาเห็นว่าที่เนี่ยไม่ค่อยดีแล้วไม่เหมือนแต่ก่อน ไม่ดียังไงอะคะ ก็ มีคนบ่นด่าเยอะมากกว่า
การลงโทษด้วยการประจานต่อหน้าสาธารณะ
ทำให้ชาวบ้านกว่าครึ่งร้อยรับไม่ได้
จึงรวมตัวกันเข้าไปกดดันต่อผู้ก่อเหตุ

ซึ่งนายยงได้ออกมาให้เหตุผลว่า

เพียงเพราะไม่ต้องการให้เป็นเยี่ยงอย่างกับเด็กคนอื่น

บอกว่าเออดูเด็กให้ที
เราก็ถามหลวงปู่มันลักขโมยนี่ทำยังไง
พอตอนผมจับมัดมันมันยังหัวเราะคิกบอก

พ่อพ่อพ่อพ่อพ่อมัดจริงๆนะลูกนะ
ยังพูดกับมาเลย
ยอมให้มัดไหมเอาเอาผมผิดอ้าว
แต่มันจะไปพูดยังไงผมก็ไม่รู้แล้ว
เมื่อข่าวลงโทษเด็กที่สังคมมองว่าไร้เดียงสา

ทางวัดถูกเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ
พร้อมขอเจรจาข้อเท็จจริงกับทางหลวงปู่บุญโสพโนเจ้าอาวาสวัด
ได้รับคำตอบว่าหลวงปู่บุญไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่ก็เชื่อว่าสองสามีภรรยาคู่นี้

และอยากให้สังคมมองที่การกระทำของเด็กด้วย
เพราะตลอดการรับดูแลอุปการะเด็กมานาน สามสิบเอ็ด ปี

จะมีเด็กกลุ่มนี้ที่ชอบลักขโมย
แม้จะโดนตีหลายครั้งก็ยังไม่หลาบจำ
กระทั่งถูกบทลงโทษตามที่ตกเป็นข่าว
แม้หลวงปู่บุญจะมองว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ
ก็คงหนีไม่พ้นกระบวนการทางกฎหมายในข้อหาทำร้ายร่างกายและทารุณกรรมเด็ก
ที่วันนี้ตำรวจได้ส่งหมายเรียกให้กับนายยงและภรรยาเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งหากไม่มารับทราบข้อกล่าวหาในต้นสัปดาห์หน้าก็จะออกหมายเรียกอีกครั้ง
ก่อนจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป อนุสรณ์ทองเหลือถ่ายภาพ ระวีการแก้ว